นี่ครับนี่ครับ เจอแล้วครับไหนเขาดูทองหน่อยครับ
แขกถ่ายรูปเลยถ่ายรูป แขกถ่ายรูป ทองสามบาทครับ
มาดูใกล้ๆอะนี่นี่สามบาท ทีมงานขยะบึงกลุ่มครับ
ช่วยกันหาเนี่ยครับ ขอบคุณมากครับ ครับครับ ขอบคุณนะคะ
แสนไปแล้ว ครับครับครับ ขอบคุณนะขอบคุณ ใจสั่นเลย
ขนลุกดูดูเจ้าของขนลุกครับนี่นี่นี่ เอกสารอยู่ พี่ขอบคุณมากนะ

ประเดิมครับประเดิม แล้วถึงอย่างนี้ไม่ไหวแล้วพี่ นี่ครับเอา

ทิ้งไว้ในถังขยะใบนั้น เราก็บอกโอเคได้ครับ แล้วก็เลยช่วยกันเอ่อรวบรวมคนมาช่วยกันหาไอ้โชคดีของเขาคือทางเจ้าของทองอะเขาเขาสามารถเอ่อบอกระบุได้ว่าทองอยู่ในถุงแบบไหน เราก็เลยช่วยกันค้นหา แต่ก็ใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่าขยะใบนั้นน่ะถังขยะเต็มถังเลย ก็เลยต้องมีการถ่ายเทขยะออกมาทีละชิ้น
ดาถังขยะใบเนี้ยจะต้องไปเทเลย แต่วันนั้นน่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือไปเอาถังใบอื่นก่อน ใบนี้เลยเป็นใบสุดท้ายที่ไม่ได้เท ถ้าใบนี้เป็นใบแรก ขยะในถังใบนั้นน่ะที่มีทองอยู่อะจะต้องมาอยู่ที่โรงกำจัดขยะที่ท่าแล้งแล้ว ก็จะไม่ได้ทองคืนด้วย เราเห็นอาการเขาอะ สงสารเขามากที่เราตอนก่อนจะช่วยหาเนี่ยคือเราสงสารเขาเขาเครียดมากดูแล้วท่าทางเขาเครียดทั้งกลุ่มเลยนะ
เขากังวลว่ากลัวจะไม่เจอเพราะว่าเขากลัวว่าตอนที่เขาไปทิ้งขยะเนี่ย
กลัวว่าจะมีคนพวกสามล้อซาเล้งเนี่ยไปคุ้ยขยะเจอก่อนหน้าที่เราจะมาหา
อันนั้นคือหนึ่งอย่างแต่พอพอเจอพอเจ้าของทองเจอเนี่ย
สีหน้าเขาเปลี่ยนเลยกรี๊ดลั่นลั่นลานจอดรถเลย
คือดีใจกอกระโดดรถเต้นกันหมดเลยครับเราก็ดีใจด้วยขนาดเราไม่ใช่เจ้าของทองอะ
เรายังดีใจไปกับเขาเลยเราขนลุกเลยครับดีใจมากที่ช่วยเหลือเขาได้ครับ
ถ้าในคอมเมนต์ที่ในคลิปผมนะครับ มีบางคนที่ไม่ทราบว่าทางเจ้าของเขามีน้ำใจ
คืนมาคืนเงินเอ่อส่งเงินมาให้เรามอบเงินให้เราเนี่ย
แล้วก็ฝากบอกเขาด้วยว่าทางเจ้าของเขาถึงจะดีใจ
แต่เขาก็ไม่ลืมที่จะมีน้ำใจ ยื่นหยิบยื่นของเออเงินมาให้เราเหมือนกันครับ
พอหลังจากจบคลิปไปอะเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปแอบกดเงินมาให้เรา